พาคุณผู้ชมไปดูภาพวงแหวนแห่งไฟ
จากปรากฏการณ์สุริยคราสนะคะที่นักท่องเที่ยว
คนที่สนใจดาราศาสตร์ก็แห่ไปดูกันนะคะ
คือเห็นได้ในเกาะแห่งหนึ่งของมหาสมุทรอินเดีย

เมื่อคืนวันพระฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นของแอฟริกา
ได้มีปรากฏการณ์สุริยคราชทำให้นักท่องเที่ยว
คนที่สนใจด้านดาราศาสตร์กว่า สามพัน คนนะคะเนี่ยค่ะ
ก็แห่กันไปที่เกาะเรอูนิยงในมหาสมุทรแปซิฟิก

เคลื่อนผ่านหน้าดวงอาทิตย์บดบังเพียงบางส่วน

เห็นได้ชัดบริเวณบางพื้นที่ของแอฟริกาปีนี้
ที่ชัดมากก็คือแทนเซเนียกาบอง
คองโกมาดากัสกาและเกาะเรอุนิยงนะคะ
คุณผู้ชมที่ไปดูต้องใส่แว่น
แบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นแว่นเฉพาะนะ
ก็จะเห็นภาพวงแหวนแห่งไฟหลายชั่วโมงนะคะ
บางคนก็เก็บภาพถ่ายไว้เพื่อความประทับใจนั่นเองค่ะ